เปิ้ลไอรินนั่นเองนะคะที่ล่าสุดเนี่ยก็ไม่แคร์เสียงวิพากษ์วิจารณ์นะคะ
ไปเดินพรมแดงประกวดประชันความเซ็กซี่กับดารารุ่นน้องเรียกได้ว่าแซ่บลืมจริงๆ

อืมนี่ดูจากผ่าข้างก่อน

เพราะเมื่อเจ้าของงานขอแฟชั่นจัดเต็มเน้นความเซ็กซี่
สาวเปิ้ลก็จัดให้ชนิดที่ช่างภาพเนี่ยต้องตาค้าง

อะไรเบอร์ อืมดูกันเอาเอง ต้องเบอร์
ก็ช่างภาพเนี่ยก็กดชัตเตอร์รัวๆ แล้วก็เรามาออกข่าวก็เบลอแทบไม่ทันกันนะคะ
เจ้าตัวเนี่ยพกพาความมั่นใจหน้าอกหน้าใจไซส์มาฮือมาต้องใช้คำนี้
มาในเดรสยาวสีขาวผ่ากลางอกค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวก็เผยถึงชุดที่สวมมาประชันโฉมในวันนี้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
ว่ามาจากดีไซเนอร์คู่ใจคนเดิม พี่ป๋องซีเบต
ไม่แคร์ด้วยว่าคนจะกร่นด่าหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์กันมากน้อยแค่ไหน
เพราะที่ผ่านมาตนเองก็เจ็บมาเยอะแล้ว
ชุดนี้นะคะเปิ้ลก็ได้จากพี่ป๋องซีเบสเหมือนเดิมนะคะ
แล้วก็ดีไซน์ชุดแล้วก็ส่งให้พี่ป๋องตัดเหมือนเดิม
แทบจะไม่ได้คิดอะไรเลยเพราะว่า winter นี้ฮิตสีขาว
เราก็พยายามใส่สีขาวอยากใส่สีขาวค่ะ
ไม่ได้มีกิมมิกอะไรมากมายเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนโปรซีชั่นที่แหวกบ้างเท่านั้นเอง
เราพร้อมน้อมรับทุกคำวิจารณ์อยู่แล้วค่ะ
ไม่ว่าจะว่าแรงแค่ไหนมันจะกระทบต่อจิตใจของเราเหมือนครั้งที่ผ่านมา ได้เจอสักที
ก็ด่าได้แต่อย่าแรงมากแล้วกันนะคะ
เรายืนอยู่ในที่สว่างอยู่แล้วอะค่ะใครจะว่าอะไรจริงแล้วก็อยู่ที่ความคิดของเขาอะไรอย่างนี้
แต่ว่าเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วกันค่ะ